ส่วนชาวบ้านที่คลองเจ้าแตกตื่นครับแตกตื่นเพราะว่าคนร้ายเนี่ยนะครับ
ไปเอาเจดีที่บรรจุกระดูกบรรพบุรุษคือแสบมากมากลางคืนอะ
เอาธนบัตรไปนะครับเอาเหรียญไปถ้าโกรธเอาไหนเป็นทองเหลือง
ก็เอาไปครับนี่แหละครับคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวไปที่วัดคลองเจ้าตะบนสารแดง
อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้าเพราะว่าได้รับการร้องเรียน
เจดีที่เก็บกระดูกบรรพบุรุษในวัดคลองเจ้าถูกทุบทำลาย
แล้วขโมยเศษเหรียญไปโกรธทองเหลืองไปจากการสำรวจเพราะว่าโอ้โห
คุณผู้ชมร้อยกว่าเจดีโดนล่ะร้อยกว่าเจดีครับที่ตั้งอยู่แถวนี้
โดนหมดเลยทุบหมดเลย แล้วก็มีไม่ต่ำกว่าสี่สิบเจดีนะ
แล้วบางเจดีก็ถูกขโมยนะครับโกรธทองเหลืองไป บางเจดีนะครับ
ใส่เพียงถุงผ้าดิบห่อกระดูกบรรพบุรุษแล้วก็มีธนบัตร
มีเหรียญตามความเชื่อก็ยังถูกขโมยไปครับ คาดว่าคนร้ายน่าจะ
ก่อเหตุช่วงกลางคืนสอบถามพระธนาอายุห้าสิบเก้าปี
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดคลองเจ้าท่านก็เปิดเผยบอกว่าท่านเนี่ย
ทำวัดอยู่ที่โบสถ์นะครับเมื่อวานนี้มองผ่านหน้าต่างมาสังเกตเห็น
เอ๊ะทำไมเจดีมันเหมือนถูกทุบมีเศษปูนตกอยู่ที่พื้น
ท่านก็เดินมาดูพบว่าเจดีจำนวนมากเลยครับ
ถูกคนร้ายทุบเอาเหรียญไปนะครับสี่สิบจากร้อยน่ะที่โดนนะครับ
ถ้าตัวเลขกลม นางสมเกียจพลอยทัพทิมนะครับ
มาตรวจสอบเจดีที่บรรจุนะครับกระดูกพ่อกระดูกแม่เธอ
เสียชีวิตมาสามสิบปีได้แล้ว พอมาถึงโอ้โหเห็นเจดีถูกทุบทำลาย
นะครับแล้วขโมยธนบัตรและเหรียญไป ส่วนโกรธเนี่ย ของเธอเนี่ย
ใส่กระดูกพ่อกระดูกแม่ไม่ได้เป็นทองเหลืองเป็นกระเบื้อง
นะครับคนร้ายก็เลยไม่ได้เอาไปแต่เธออยากจะฝากถาม
ว่าถ้าเป็นกระดูกพ่อกระดูกแม่ของคนร้ายเป็นปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
จะรู้สึกอย่างไรบ้าง ของแบบนี้มีคุณค่าทางจิตใจมากครับคุณผู้ชมครับ